หมดเวลาพักเหนื่อยกันแล้วล่ะครับ
ตอนนี้ได้เวลาที่แม่แม่ทั้งสองทีมเนี่ย
จะต้องนำใบมะพร้าวที่ตัดได้กลับมาให้สมาชิกของทีมตนเอง
ในเกมที่มีชื่อว่ายาวสุดยอดอันซอมเจรคนั่นเองล่ะครับ
มาแล้ว
มาเรียบร้อยนะครับ แต่ มาสภาพแตกต่างกันมาก อีกกลุ่มหนึ่งเป็นไงครับ เรียบร้อยแล้ว ค่ะ

ชิลมาก มีความสุขค่ะ
อีกทีมหนึ่งโอ้มาซะโทรมเลยนะครับ

ต้อง ทำให้ยาวที่สุด ค่ะ

ให้ปริมาณเยอะที่สุด ครับผม

เตรียมตัวห่อแล้วก็เริ่มห่อแล้วนะ ฮะ ครับ ครับ ผม ถึงแม้ว่าเจ้าอันซอมเจรก
นี่จะทำได้ไม่ยากนักแต่อุปสรรคก็มาอยู่ตรง
เรื่องของความร้อนแบบนี้ครับสู้กันหน่อยนะจ๊ะ
แม่จ๋า เอาต้มแล้วนะฮะต้มแล้วนะครับ
มีเวลา สิบห้า นาที ผสมน้ำตาลอะไรก่อนไหมคะ ที่สุด
พร้อมใคร ชนะ คุณ คุณแจ็คคุณลองมาดูทางด้านนี้ เอาละพอหิวก็กิน
ลิงพี่แจ๊คกิน แอบกินน่ะ อะไร คนหิวพี่ลิง เอาไป

ไม่ได้นะแม่ เร็ว สู้ไหม

แม่ทำแบบมีสมาธิ เดี๋ยวเดี๋ยว

ก็ส่งกำลังใจให้แล้วกันครับเต้น
ครับเต้นพี่แจ๊คพี่ลิง

งอะพี่ลิง พี่แจ็คจะเอาขโมย มันยังไม่สุกเลย

อีกกี่นาทีครับผม อีกหนึ่งนาทีจะหยุดครับเอาละ
และเมื่ออันซอมเจคสุกได้ที่แล้ว
ก็ถึงเวลาการโชว์ความอดทน
ของแม่ทั้งสองทีมแล้วล่ะครับ
ที่จะต้องช่วยกันหยิบอันสมเจกร้อนร้อนให้

สู้นะจ๊ะแม่จ๋า
สีส้ม สีส้มสู้สู้สีส้มสู้ตาย

เก้า แป
ด นับหน่อยแล้ว เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง หมดเวลา หยุดเลยนะคะ หยุดเลย
หมดเวลาการต้มมัดจัดต่อ
อันซอมเจรกันไปแล้วล่ะครับ

ก็คือการให้กรรมการทั้งสามท่าน
ได้ลองลิ้มชิมรสชาติของอันสมเจกแต่ละทีม

อันสมเจ๊กมหาสนุกเมื่อสักครู่นี้
จะมีรสชาติยังไงกันบ้างนะ
เราไปถามท่านคณะกรรมการท่านแรกของเรากันเลยดีกว่าครับ

ตัดสินใจยากใกล้เคียงกันครับ พี่เนีย จะ

ที่เหมือนเหมือนมีน้ำเข้าไป

อ๋อต้องต้องให้ น้ำไม่เข้า ฮะ จะจะจะไม่เปื่อย

ข้าวเหนียว อัดแน่นกันเกินไป อ่า

ผมตรงนี้จะเด็ดดวงกว่า อ๋อ
ตอนนี้เราจะมา

เตรียมตัวที่จะวัดพร้อมกันสีฟ้านะครับ

แล้วเชิญ เชิญเลยค่ะมา เอาแล้ว นัก

ที่เหลือ ตึงๆเข้าไว้ตึง

เป็นหางอะ อ้าว

ยังไง ไม่แน่ครับ แล้วเหรอ

ถ้าโอเคแล้วถอยถอยถอยห่างเลยฮะถอยห่างเลยครับ
จบ จบ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวนะครับ ครับพี่ จบเป็นยังไงพี่
เป็นยังไง ครับ ผม ขยับนะฮะ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวนะครับ ขยับค่ะ ขยับ

เสมอกันไปเลยครับทั้งสองทีมเนี่ยกับอันซอมเจคที่มีความยาวสี่เมตรเจ็ดสิบห้าเซนติเมตร
ความสามารถดีมีฝีมือกันแบบนี้เนี่ยก็รับไปเลยทุนสนับสนุนชุมชน หนึ่งหมื่น บาท
คือจริงๆ แล้วกลุ่มแม่บ้านเขาจะมีทุกหมู่บ้าน
เขาจะไปส่วนใหญ่จะเป็นสาธารณกุศลที่มีกิจกรรมในหมู่บ้านของเขา
บางส่วนก็จะเป็นในเรื่องของ
เป็นกลุ่มแม่บ้านกลุ่มสตรีที่เขามีอยู่ในหมู่บ้าน

เอาละก็ช่วยเหลือกลุ่มสตรีแม่บ้านของเรานี่แหละนะครับ
ช่วงนี้ต้องขอบคุณท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ด้วยนะครับ

ขอบคุณค่ะ

และช่วงหน้าไปพบกับอบต.
ขอแรง